เป็นผลกระทบที่รุนแรงต่อชาติที่ส่งออกน้ำมันเป็นรายได้หลัก

ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ถึงกับต้องกู้ยืมเงินกว่า สามแสนล้านบาท
จากธนาคารต่างชาติเป็นครั้งแรกในรอบ ยี่สิบห้า ปี
และล่าสุดครับทางการซาวดีอาราเบีย
ประกาศวิสัยทัศน์ใหม่หวังปฏิรูปเศรษฐกิจ
และลดการพึ่งพิงรายได้จากน้ำมัน
โดยเจ้าชายโมฮาเมดบินซาวมานรองมกุฎราชกุมาร
ซาอุดีอาราเบียทรงประกาศวิสัยทัศน์เศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ในวันนี้
โดยซาอุดีอาราเบียจะเพิ่มเงินลงทุนสาธารณะเป็น เจ็ดสิบสอง ล้านล้านบาท
จากเดิมที่อยู่ที่ราว ห้าล้านเจ็ดแสนล้านบาท

ว่าน่าจะมีมูลค่าไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบสอง ล้านล้านบาท
โดยเงินจำนวนนี้จะถูกนำไปสมทบกับกองทุนเพื่อการลงทุนสาธารณะ
ซึ่งก็จะมีการปรับโครงสร้างใหม่ให้มีความเหมาะสม
ต่อการเป็นกลไกรัฐเดินหน้าการลงทุนในต่างประเทศ
สำหรับวิสัยทัศน์ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ของซาอุดีอาระเบีย
มีเป้าหมายสำคัญเพื่อปฏิรูปเศรษฐกิจ
และลดการพึ่งพิงรายได้จากน้ำมัน
โดยรัฐบาลหวังว่าจะสามารถปรับเพิ่มรายได้
ที่ไม่ได้มาจากการน้ำมันไม่ได้จากไม่ได้มาจากน้ำมันนะครับ
เข้าประเทศเป็นกว่า ห้า ล้านเจ็ดแสนล้านบาทในอีก สี่ ปีข้างหน้า
แล้วก็เพิ่มเป็น สามสิบหก ล้านล้านบาทในปี สองพันห้าร้อย
ซึ่งก็เป็นเป้าหมายที่มากขึ้นถึงราว ยี่สิบสี่ เท่าตัว
เมื่อเทียบกับรายได้จากกลุ่มที่ไม่ใช่น้ำมันของซาอุดีอาราเบีย
เมื่อปีที่แล้วที่อยู่ที่ราว หนึ่งล้านห้าแสนล้านบาทครับ